มาดูเรื่องราวที่ในโลกโซเชียลพูดถึงกันเยอะมากนะคะ

อลวาดโวยวายอยู่ในร้านขายโทรศัพท์มือถือ
ห้างดังแถวปิ่นเกล้านะคะ
คือเรื่องของเรื่องเหมือนกับผู้ชายคนนี้
เขาซื้อโทรศัพท์มือถือไปรุ่นใหม่

แล้วก็ระบบที่สแกนใบหน้าค่ะ
มันใช้ไม่ได้มันสแกนไม่ได้เขาก็เลยโมโห

แต่ว่าทางพนักงานของร้านเขาตรวจสอบแล้ว

มันก็ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่เขาจะสามารถเคลม

วายโวยวายแล้วก็จะเข้าไปในห้องเก็บสินค้า
มีพนักงานผู้หญิงเขามาห้ามเอาไว้
โอ้โหต่อยหน้าพนักงานผู้หญิงนะ

เนี่ยค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านนะคะ

ผู้ชายคนนี้พยายามจะเข้าไปในห้องเก็บของ

พนักงานผู้หญิงเขาเข้ามาขวางไว้

แล้วก็ต่อยหน้าพนักงานผู้หญิงแบบแรงมากอะ

แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ

ที่คนที่เขาอยู่ในร้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ด้วย
คลิปนี้ความยาวสี่นาทีครึ่ง
เป็นคลิปหลังจากที่ผู้ชายคนนี้เขาต่อยพนักงานหญิงเสร็จเรียบร้อย

เนี่ยค่ะเรื่องราวนี้ก็ถูกนำมาเปิดเผยจากเพจดังอะนะคะ
แล้วเขาก็ระบุข้อความบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ซื้อโทรศัพท์มือถือจากร้านไป
แล้วโทรศัพท์มีปัญหาก็เลยไม่พอใจจะขอเปลี่ยนเครื่อง
มีปัญหาเขาก็อ้างว่าระบบที่สแกนใบหน้ามันใช้ไม่ได้
แล้วเขาก็อ้างว่าซื้อไปวันเดียวเขาจะขอเปลี่ยนเครื่อง

ปรากฏว่าโทรศัพท์เนี่ยเขาเอาไปให้ร้านซ่อมข้างนอกลื้อมาแล้ว
มันก็เลยผิดเงื่อนไขในการเคลมในการเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่ แต่ผู้ชายคนนี้ยังไม่ยอมหยุดไง ก็พยายามจะบุกเข้าไปในห้องเก็บสินค้าของร้านแต่พนักงานหญิงเขามาห้าม อ๋อครับ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยต่อยเข้าไปแบบแรงเลยอะค่ะ
แล้วก็เลยมีคลิปนี้หลังจากต่อยเสร็จออกมา

เพราะว่าถ้าคุณมีปัญหาคุณก็ต้องมาที่ร้านเลย
ใช่คุณไปให้ข้างนอกแกะเครื่องอะไรก่อนเนี่ย

เขาก็เคลมให้ไม่ได้เปลี่ยนให้ไม่ได้
ก็มีผู้ชายที่เขาก็คงมาเลือกซื้อสินค้าที่ร้านนะครับ

ช่วงที่มีการถามกันตะโกนกันอะไรกันเนี่ยนะ
มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผู้ชายที่อยู่ในคลิป
ที่ท่านจะเห็นใส่กางเกงขาสั้นนะครับ
บอกว่าเอ๊ะเนี่ยอยากรู้เก๋าขนาดนี้ทำเก๋าแบบนี้

พยายามเข้ามาสอบถามแล้วก็อยากจะให้สงบสงบอะไรพวกนี้นะครับ
ชายหนุ่มหัวร้อนคนนี้ตะโกนกลับมาว่า

เนี่ยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
เขาก็เลยไปตรวจสอบไปขุดคุยดูประวัติเลยว่า
เอ๊ะตกลงหนุ่มคนนี้เนี่ย

ตกลงแล้วจริงนะครับ
เป็นผู้ชายอายุยี่สิบสามปีนะฮะคนที่ก่อเหตุเนี่ย
จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง
พ่อเป็นผู้พิพากษาระดับอธิบดีศาล
ส่วนแม่เป็นผู้พิพากษาระดับรองอธิบดีศาล

บ้านนี่อยู่ย่านตลิ่งชันอยู่ในกรุงเทพ
แล้วที่ผ่านมาก็เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าว
เคยก่อเหตุมาหลายครั้งหลายกรณี
ที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
เขาไปตรวจสอบไปสอบไปสืบสวน

บอกว่าเคยทำร้ายรอปภมาแล้ว

เหตุเกิดที่โรงอาหารของมหาวิทยาลัย
จะตามหาน้องผู้หญิงนักศึกษาที่ทำหมวกกัน

พกปืนไปมหาวิทยาลัยแทบทุกวัน
ช่วงนั้นพกบัตรผู้ป่วยทางจิตด้วยนะ

เขาก็ไปตรวจสอบไปดูประวัติมา
ค่ะซึ่งก็ล่าสุดนะคะช่วงหัวค่ำเนี่ยค่ะ
ที่สนบางยี่ขันค่ะผู้ชายที่อยู่ในคลิปนี้
เขาเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
ในอามค่ะอายุยี่สิบสามปี
ไปเข้าพบพันธุ์ตำรวจโทพัฒนภงวิริตเตชะ
รองผู้กำกับสนบางยี่ขัน

เขาไปเพื่อจะเจรจากลายเกลี่ย
กับพนักงานผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
เขาก็นัดหมายกันที่จะไกล่เกลี่ยกันในวันนี้นะคะ
ผู้เสียหายที่เป็นพนักงานผู้หญิง
ในร้านโทรศัพท์มือถือที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะคะ

ก็มีทนายความเขาก็พูดแค่สั้นว่าก็ตามคลิปอะค่ะ
เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาไกล่เกลี่ยกันอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกอัธวุฒินิวาสโสพล
ผู้กำกับสนบางยี่ขันก็ออกมาบอกว่า
เจรจากลายเกลี่ยจบลงด้วยดีค่ะ
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายยินยอม
ผู้เสียหายยอมรับคำขอโทษ
ให้ค่าสินใหม่ทดแทน ห้าหมื่น บาท

พนักงานสอบสวนได้ทำการเปรียบเทียบปรับนายอาม ห้าพัน บาท
ข้อหาใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ไม่ถึงกับเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือจิตใจ
ซึ่งในอาร์มก็ประสานเข้าพบกับพนักงานสอบสวนตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว
ส่วนผู้เสียหายเขาก็นัดแนะกันช่วงเย็นให้มาพบกัน
ก็เลยไปเจอกันช่วงหัวค่ำที่สอนอนะคะ
ผู้เสียหายก็ไม่ติดใจเอาความอะไร
คดีนี้ก็เลยยุติเป็นที่เรียบร้อย
ในอามเขาไปกับคุณพ่อด้วยนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาขอโทษเขายกมือไหว้

ในอามคนนี้บอกว่าครอบครัวเลี้ยงมาดี
แต่ตัวเองดื้อเองตัวเองไม่ฟังเอง

ที่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ก็อยากจะให้สังคมเลิกเผยแพร่คลิปนี้
เพราะส่งผลกระทบต่อตัวเองและครอบครัว

ในอาร์มบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ

เขาตอบว่าเป็นผลมาจากเขาเลิกกับแฟน

แล้วก็เลยเป็นโรคซึมเศร้ามาหกปีแล้ว
เขาก็เลยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท

ก็จะปล่อยให้อามไปไหนมาไหน

อาร์มก็จะคิดจะตัดสินใจแบบนี้ไม่ได้

เพจอยากดังเดี๋ยวรีเทิร์นจัดให้ก็ไปหามาเนี่ย
แต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันเต็มไปด้วยความรุนแรง ค่ะ
แล้วถ้าต่อไปมันรุนแรงมากกว่านี้เนี่ย
อาร์มจะไม่ใช่แค่ชดใช้เงินห้าหมื่นบาท

ขึ้นโรงขึ้นศาลติดคุกเนี่ยมันเป็นไปได้หมดนะคะ
มันดีกว่าที่อาร์มจะเอาผมรู้ผมผมผิดผมรู้ว่าผมเป็นอะไร

แล้วผมกำลังอยู่ในอาการแบบไหนเนี่ย